สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ำนี้นะคะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะ
คำนี้ยังคงมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจหลากหลายอยู่หลายเรื่องราวเลยทีเดียว
มาเริ่มกันที่ประเด็นข่าวแรกกันก่อนค่ะต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวคุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่นะคะที่สูญเสียคุณพ่อไปค่ะ
เมื่อช่วงสายวันนี้นะคะทางวงการบันเทิงของเราก็ทราบข่าวร้าย
แล้วก็มีการแชร์ข่าวกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ค่ะที่สูญเสียคุณพ่อไปนะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการส่งชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
และจะบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
โดยล่าสุดในอินสตราแกรมส่วนตัวของคุณก๊อฟที่ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวเอาไว้ก่อนที่จะได้รับข่าวเศร้า
เมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจคุณก๊อฟเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
และต่อเนื่องกันเลยนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณลูลูอาสยามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ที่สูญเสียคุณแม่ถนอมบุญบำรุงในวัย เจ็ดสิบห้า ปี
หลังจากป่วยเป็นโรคหอบเบาหวานและโรคหัวใจนะคะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
ซึ่งสาวลูลูเองก็ได้แสดงความรู้สึกรักและอาลัยผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
โดยได้บรรยายความรู้สึกเอาไว้ว่าหลับให้สบายนะนางฟ้าของฉันรักสุดหัวใจ
ยังไงก็ตามค่ะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะก็คนวงการบันเทิงของเรานะคะ
ก็เดี๋ยวคงจะมีการแสดงความเสียใจไปกับยังครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะคะ